เนี่ยยืนดูดน้ำลายตัวเองพักใหญ่แล้ว

วันนี้ขอเอาใจสายเตี๋ยวสายเกี้ยวหน่อย
คนที่ชอบทานเกี้ยวทานบะหมี่ทานก๋วยเตี๋ยว
เรามีร้านบะหมี่เจ้าดังที่ถือว่าเป็นต้นตำรับจากเมืองจีนเลยนะ

แต่ถ้าเกิดเกี๊ยวยักษ์นะคะ ต้องเตี๋ยวเกี๊ยวยักษ์สูตรเด็ดแม่เท่านั้นค่ะ
เพราะว่าเราขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะนุชนะคะเป็นเจ้าของร้านเตี๋ยวเกี๊ยวยักษ์สูตรเด็ดแม่ค่ะ
จุดเริ่มต้นของร้านนะคะก็จะเป็นคุณแม่ชอบทำอาหารนะคะ
เราก็เลยลองลงโซเชียลอะค่ะเพื่อนติดใจผ้า
ก็เลยให้ลองชิมติดใจรสชาติอีก
ก็เลยลองเปิดร้านค่ะให้เหมือนกับชวนเพื่อนมาทานข้าวฝีมือแม่ค่ะ
เกี้ยวที่เราใช้ใช้ประมาณ หนึ่งพันถึงสองพัน ตัวต่อวันค่ะ
ยังไงก็ถ้าเกิดสนใจอยากมาลองทานฝีมือแม่นุชดู
ก็แวะมาทานกันเยอะๆนะคะ

เป็นสาขาเยาวราชกับสาขาราชพฤกษ์ค่ะ
ว้าวเย้ สวัสดีค่ะคุณนุชนะคะ อยากทานแล้วว่าก๋วยเตี๋ยวเกี๊ยวฝีมือแม่ของคุณนุชเนี่ยมันจะเด็ดขนาดไหน สวัสดีครับ ค่ะ
คือเรามาเปิดร้านอย่างนี้ได้ยังไงบ้างเห็นบอกว่าคุณแม่ชอบทำ
ใช่ค่ะ คุณแม่เป็นคนชอบทำอาหารมากค่ะ จนวันหนึ่งก็ลูกๆชอบแชร์ในโซเชียลใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
ติดไม้ติดมือไปให้เพื่อนทานค่ะ แล้วเพื่อนก็ชอบ แล้วพอมี โอกาสได้ลองมาลองทำร้านดู ค่ะเออ เอออ๋อ ค่ะอืม
ก็เลยตัดสินใจที่ว่าเหมือนเปิดร้านเพื่อให้ชวนชวนเพื่อนมาทานข้าวฝีมือแม่กันค่ะ
แล้วอย่างนี้ร้านเปิดมานานแค่ไหนนะคะ
เปิดมาปีกว่าๆค่ะ ตอนนี้มีสองสาขาแล้วค่ะ
ขาคุณแม่ได้สูตรมาจากไหนทำยังไงบ้าง
จริงๆก็คุณแม่เรียนเรียนจากอาม่าด้วย เรียนจากเพื่อนที่เป็นคนฮ่องกงด้วยค่ะ
หลายอย่างแล้วก็มาอาแดปกับสิ่งที่ว่าคุณแม่ทำให้ลูกทาน
ก็คือปรับสูตรมาเรื่อยจนทำให้รู้สึกว่าได้สูตรที่พึงพอใจ
หลังจากที่คุณนุษย์เอาไปให้เพื่อนชิมแล้วเพื่อนเนี่ยชื่นชอบใช่ไหม

คือเปิดร้านขายไปเลยก็แล้วกันโอ้โหเก๋มากมากแล้วคุณผู้ชมดูนะ
สูตรนี้คุณแม่พัฒนาปรับปรุงมาจนเป็นที่ถูกอกถูกใจมาก
แล้วเมนูเนี่ยเยอะแยะมากมายร้านตอนนี้มีสองสาขาแล้วใช่ไหมคะ

สองสาขาราชพฤกษ์กับเยาวราชเมนูมีทั้งหมดกี่เมนูคะ

เยอะมากใช่ไหม ค่ะ ใช่ค่ะเมนูที่ลูกค้านิยม สั่งอะค่ะ

เพราะว่าเราจะเป็นเส้นบะหมี่ของเราจะเส้นเล็กสไตล์ฮ่องกงเลยค่ะ
คุณนุชขออนุญาตถาม อันนี้แจกฟรีเหรอครับ คนมาต่อคิวกันเยอะขนาดนี้ คือ ลูกค้ามารอคิวกันยาวขนาดนี้เลยเหรอ ค่ะ ไม่ค่ะ อัน นี้

โอ้ลูกค้าเยอะมากจริงอะเรามาดูเรื่องของเมนูกันบ้างดีกว่าเพราะว่าวันนี้คุณนุชยกมาเต็มโต๊ะไปหมดเลยไล่จากทางนู้น ค่ะ อย่างแรกเลย เกี๊ยว
สองเกี้ยวนี่มันต่างกันยังไงฮะมันก็หน้าตาเหมือนกันนะเนี่ยแต่ใหญ่มาก
ทางร้านของเราจะมีเกี๊ยวสองแบบค่ะ เป็นเกี๊ยวกุ้งกับเกี๊ยวหมูนะคะ โดยเกี๊ยวกุ้งเนี่ยเราจะให้กุ้งเป็นตัวๆเลยค่ะต่อหนึ่งหนึ่งชิ้นค่ะ เดี๋ยวผม
ชิ้นหนึ่งตัวเกี้ยวเนี่ยมีกุ้งหนึ่งตัว ไม่มีการแบบสับเลย ใช่ค่ะ

ดี๋ยวผมให้ดูเกี้ยวกุ้งนะ เป็น ใหญ่เริ่มเทิม อะคุณชนะลองชิมด้วย เกี๊ยวยักษ์จริงๆอะ เราเราใช้กุ้งอะไรยังไงคะคุณนนท์
ของเราเป็นกุ้งขาวนะคะ แล้ว ก็คัดไซส์ที่เท่ากันจาก ซัพพลายเออร์ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ทุกตัวชั่งน้ำหนักเท่ากันค่ะ ทุกคนจะได้เกี๊ยวในไซส์ที่ใหญ่เท่ากันค่ะ อ๋ ออะ
แล้วตัวเกี๊ยวเท่ากันโอ้โหคุณชนะคะอยากเห็นกุ้งด้านในอะค่ะคุณกินเข้าไปหมดเลยคุณไม่เปิดให้ดูเลยเหรอคะ
ดิฉันอยากเห็นดิฉันอยากเห็นคุณคุณคีบมาคีบเกี้ยวกุ้งมา

เดี๋ยวให้ดูนะ นี่กุ้งใหญ่มาก นี่ มามา
ดิฉันจะแหวกให้คุณผู้ชมดูนะว่ากุ้งที่อยู่ในเกี้ยวเนี่ย มาเป็น ตัวเปิดแผ่นเกี๊ยวเห็น เลยค่ะ
เนี่ยค่ะแหวกแผ่นเกี้ยวออกมาคุณจะเห็นเลยว่าในนี้คือกุ้งนะคะ
กุ้งเป็นตัวเลยอะทุกทุกชิ้นคุณจะได้กุ้งเป็นตัวแบบ

นี่ค่ะแล้วมีการชั่งน้ำหนักด้วยอย่างที่คุณนุษย์บอกอันนี้คือเกี้ยวกุ้ง
ก็นอกจากเกี้ยวกุ้งแล้วก็จะมีเมนูเกี้ยวหมูด้วย นี่เกี๊ยวหมูที่คุณชนะหยิบอยู่ ใช่

อันนี้คือเกี้ยวหมูเกี้ยวหมูก็จะมีความแตกต่างจากเกี้ยวกุ้งยังไงบ้างคะคุณนุษย์
ก็ของตัวเกี๊ยวหมูนะคะไส้หมูจะแน่น จะนิ่มเพราะว่าเราแล้วก็จะมีกลิ่นความหอมของเครื่องเทศ ค่ะ
ก็จะแตกต่างกันออกไปเมนูเกี้ยวเนี่ยเป็นเมนูที่ขายดีของทางร้านแล้ว
มาดูเมนูที่ขายดีมากอย่างที่คุณนุษย์บอกอันนี้ก็คือเมนู

บะหมี่จักรพรรดิเนื้อปูในนี้มีอะไรบ้าง
อันดับแรกก็จะเป็นของเราเป็น เส้นบะหมี่นะคะเส้นเล็กสไตล์ฮ่องกง ค่ะ ค่ะ นี่
เกี๊ยวยักษ์ไซส์ใหญ่ค่ะ ใหญ่มากค่ะ อุ้ยนี่
นี่ค่ะคุณผู้ชม ครึ่งจาน เดี๋ยวมันกินนี่คืออะไรอะเกี๊ยวเหรอ?

อันนี้ตอนชั่งก็คือ สามสิบห้า ค่ะ แต่น้องก็จะอวบขึ้นไปอีกค่ะ
จะให้เทียบเทียบกับหน้าดิฉันว่าใหญ่ขนาดไหน

ได้อะค่ะเกี้ยวใหญ่มากคุณ

แต่เห็นอย่างนี้นะคือความใหญ่ความอร่อยของมัน

มีเนื้อปูเราใช้กันเชียงสดนะคะ

จ่ายตลาดทุกวันค่ะ มีหมูเด้งค่ะเนื้อนุ่มค่ะ ครับ

ตาหวาน คือทุกฟองที่ต้มออกมาจะเห็นไข่แดงอยู่ด้านบน

จะต้องมีสูตรมีเทคนิคในการต้มด้วยถูกไหมคะ

ได้ได้เวลาแล้วดิฉันจะชิม
คือเส้นเส้นบะหมี่เนี่ยเป็นสูตรเฉพาะของคุณแม่ใช่

เนื้อปูเป็นก้อนนี่

คุณผู้ชมเห็นแล้วผมผมว่าน่าจะอิจฉา
แล้วเส้นเอาผมผมให้คุณนุษย์เล่าเรื่องเส้นหน่อย
เห็นบอกว่าเส้นเราเนี่ยก็สั่งเป็นพิเศษเป็นสูตรของเรา
ใช่ค่ะของเราจะเป็นใช้เป็นบะหมี่เส้นเล็กนะคะ
แต่ว่าต้องมีความเหนียวนุ่มค่ะของความ
เราจะใช้พิเศษไข่เข้าไปอะค่ะ
แล้วก็มีสูตรเพื่อจะให้ไม่มีกลิ่นแป้ง
เหมือนกับร้านบะหมี่ที่แบบเราเคยเจออะไรอย่างนี้ค่ะ
น่ากินน่าทานน้องใบตองครับกลับไปกินที่บ้านได้เลยนะฮะ

อีกอย่างน้องใบตองคืออะไรรู้ไหมความหอมของหอมเจียว
แล้วหอมเจียวของเขามันต้องมาพร้อมอะไร
นี่มาพร้อมกับ กากหมูเจียวนี่ กากหมูเจียว กระเทียมเจียวกับกาก
มันของคู่กันแล้วผมได้ลองกัดได้ลองกินดูแล้ว
คุณลองฟังดูนะเดี๋ยวจะกัดให้ดูแล้วมันกรอบขนาดไหน

อันนี้เป็นทีเด็ดเลยที่ลูกค้าชอบลูกค้าชอบมาก
มาดูเมนูข้าวบ้างดีกว่านี่คือเมนูข้าวนะคะ

ข้าวหน้าหมูย่างไข่เยิ้ม
นี่ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็จะมีไข่อยู่ด้านบน

อันนี้คือทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ดูให้ดูอีกรอบหนึ่ง

แล้วทุกเมนูจะมีไข่แบบนี้อยู่ด้านบน

เราหมูของเราอะค่ะจะใช้ส่วนสันคอนะคะหมักขั้นต่ำ ยี่สิบสี่
ใช่ค่ะของเราจะย่างแล้วก็หมักทำอย่างนี้ทุกวันค่ะ

ใช่ค่ะ เดี๋ยวจะบอกหน่อยว่ารสชาติเป็นยังไง มันมีความหอม

คุณเอาขึ้นมาเนี่ยขนาดยังไม่ตักกินนะ

มาเมนูต่อไปเมนูสุดท้ายของทางร้านที่

อันนี้เป็นบะหมี่จานยักษ์ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล

มาเป็นแก๊งเพื่อนครอบครัวมาทานได้หมดเลยค่ะ

ใช่คือมากันเป็นกลุ่มเป็นแก๊ง

คุณก็สั่งกันไปคนละอย่าง แบบต้มยำก็มี อันนี้คือเป็นเมนู ค่ะ อ๋อ ใช่ค่ะ อันนี้คือเป็นบะหมี่ น้ำยำค่ะเกี๊ยวกุ้งรวมหมูค่ะ
เกี้ยวกุ้งรวมหมูแล้วก็เป็นน้ำต้มยำสำหรับคนที่ชอบแบบว่ารสชาติแบบเผ็ดนิดนึงแซ่บๆหน่อยแล้วก็ยังมีพวกเครื่องเคียงต่างๆเนี่ย
อันนี้คือหอยจ้อปูค่ะจ้อปูหมูย่างค่ะอันนั้นอ่ะฮะอันนี้ก็เผ็นผักกวางตู้ใช่ค่ะไว้ทานเล่นกับตัวจานยักษ์ได้ค่ะแล้วก็มีเป็นเกี้ยวเสชวนเหมือนกันอันนี้คือเกี้ยวเสชวนคืออะไรเอ่ยเกี้ยวเสชวนเราจะใช้เป็นเกี้ยวไซส์ใหญ่พิเศษนะคะลาดด้วยซอสเสชวนจะมีรสชาติเผ็ดนิดหน่อยแล้วว่าจะมีความหอมใช่
ราชพฤกษ์นะคะ อยู่ ราชพฤกษ์ยี่สิบสี่ค่ะ แล้ว ก็สาขาเยาวราช ค่ะ อยู่ตรงข้ามกับวัดเล่งเน่ยยี่เลยค่ะ เปิดทุกวันค่ะ ถ้าเกิดสาขาราชพฤกษ์เปิดตั้งแต่เก้าโมงจนถึงห้าโมงครึ่งค่ะ แต่ว่าเยาวราชก็สิบโมงครึ่งจนถึงทุ่มครึ่งไปเลยค่ะ มีค่ะ เดี๋ยวขึ้นให้ทางด้านล่างนะ คะ ค่ะ อืม ค่ะ เปิดทุกวันไหมคะ กี่โมงคะ ค่ะอ่า แล้วมีเบอร์ติดต่อไหมคะ อ่านี่เลย ติดต่อไปเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจอยากจะไปลองทานเกี๊ยวยักษ์แบบนี้รับรองว่า ถูกอกถูกใจแน่นอนนะคะเป็นแบบว่าอาหารรสมือคุณแม่ที่ ทานได้ทุกเพศทุกวัยยังไงวันนี้ขอบคุณคุณนุชนะคะขอบคุณค่ะ ใช่ ขอบคุณ